ชาวเน็ตบอกว่ายกสองนิ้วให้เยี่ยม

ผู้หญิงคนหนึ่งต้องให้อีกค่ะ
ขับรถในซอยแคบ

ชีวิตก็เป็นอย่างนี้
ไม่ว่าถนนสายใด
เสียงหัวเราะ ร้องไห้ก็คงคล้ายกัน ผมขออนุญาตเรียกอาจารย์ครับ เก่งจริง เนอะ พี่แล้วคนขับเป็นผู้หญิงอะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครขับรถแล้วไปเจอลักษณะ
คนขับที่อาจจะดูเหมือนแบบแหมขับไม่ค่อยเก่งก็จะแบบปรามาส ก่อนเลยเฮ้ยผู้หญิง ขับ ทันโทษทันโทษนี่ผู้หญิงขับนะคะซอยเล็ก แคบ ขนาดเนี้ย นี่ไง แทบจะไม่เรียกว่าซอยแล้ว เฮ้ยผู้หญิง ขับแม่ไป ปรามาสเขา เดี๋ยวมันเรียกว่าซอยให้รถผ่านได้จริงๆเหรอ เออ
มันเป็นทางคนเดินทางมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า

นักข่าวของเราไปคุยกับเธอมาแล้วด้วยนะคะ
ลุ้นหนักมากลุ้นจริง

ปรากฏว่าคุณผู้หญิงท่านนี้ขับรถทานโทษนะคะ

เออมีใครให้มากกว่านี้ไหม
เล่าให้ฟังแบบนี้นักข่าวของเราไปคุยมาแล้ว
เล่าให้ฟังว่าซอยนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดระยอง
เธอต้องขับรถเข้าออกในซอยนี้ทุกวัน

แล้วถามว่าระยะห่างระหว่างกำแพงกับตัวรถ
เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ ให้พี่เบิร์ตเดา เท่าไหร่

ไม่ถึงสิบเซนประมาณสิบเซนอะพี่
เซนอาหารสองประมาณฝั่งละห้าเซน

ค่ะเนอะเนอะ ชาวเน็ตมาดูคลิปนี้บอกว่ายกนิ้วให้เลยอะ
นิ้วยังไม่พอไม่รู้จะต้องยกให้กี่นิ้วนะคะ

เก่งมากขับรถเข้าออกซอยรถไม่เป็นรอยเลยนะคะ
บางคนก็บอกว่าโอ้โหลองจินตนาการลองนึกดูนะครับ
ลั้นใจนึกถึงตอนมืดหรือวันที่ฝนตกหนัก
สภาพจะเป็นยังไงเธอบอกว่าอ๋อสบาย
สบายเลย ถ้าเจอถ้าเจอพวกนอนน้อยอย่างเราสามคนนะ
เข้าซอยนี้เรียบร้อย เบียดเจอเบียดเจอเบียดแน่นะคะ
บางคนบอกว่าเห็นแล้วกลัวรถจะดับนะ
เออคือรถดับแล้วถ้าเกิดว่ารถเสียตรงนี้
แล้วคนที่จะเข้ามาช่วยเนี่ยจะมาช่วยยังไงนะคะ
บางคนก็บอกว่านี่เห็นไหมบางคนบอกว่า
ซอยนี้เป็นซอยชื่อว่าซอยห้ามรีบ

กระดึ๊บกระดึ๊บไปแบบนี้ค่ะต้อง
คือสายตาต้องแบบกะแม่นมากถึงแบบเข้าออกแบบรถไม่เป็นรอยเลยนะคะ

กลัวรถดับแล้วจะออกยังไง อ่านะคะ
คุณผู้ชมแนะนำมาเช่าที่จอดไหมคะ

คือถ้ารถใหญ่กว่านี้ผมว่าไม่สามารถจะออกได้เนอะ
ใช่แต่ว่าเก่งมากเลยนะพี่